เอาละครับศึกษาธิการจังหวัดเพชรบูรณ์สั่งตั้งคณะกรรมการสอบข้อได้จริง
ท่านผู้อำนวยการที่โรงเรียนที่มีนักเรียนชายป หก ล่วงละเมิดนักเรียนหญิงชั้นป ห้า
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับคือใครฟังข่าวนี้แล้วรู้สึกสะท้อนใจ
สะท้อนใจเหลือเกินเหตุการณ์นี้ทำไมล่ะนักเรียนชายชั้นปหกเนี่ยมาล่วงละเมิดนะครับ
นักเรียนหญิงชั้นปห้าอายุสิบเอ็ดขวบนะสิบเอ็ดขวบเองคุณผู้ชม เหตุเกิดขึ้นในโรงเรียนแห่งหนึ่งที่อำเภอวิเชียรบุรี
จังหวัดเพชรบูรณ์ครับเมื่อช่วงบ่ายของวันอังคารที่ผ่านมานะฮะ
เด็กหญิงวิ่งร้องไห้ไปบอกครูคนหนึ่งนะ

อันนี้ก็สะเทือนใจไม่แพ้เรื่องที่เด็กป หก ข่มขืนป ห้า เลยค่ะ
ครอบครัวมาทราบเรื่องทราบเรื่องได้ยังไง
คือได้ยินน้องผู้หญิงไปปรึกษากับลูกพี่ลูกน้อง
คราวนี้เค้นเนี่ยเค้นถามเอ้าสามวันมาแล้ว

ครอบครัวครับกับผู้นำชุมชนแล้วก็ชาวบ้าน
รวมตัวกันไปขับไล่พอบอกออกจากพื้นที่เลย
เพราะรับไม่ได้กับการปกปิดปัญหา

เวลาราชการเด็กก็อยู่ในดูความดูแลของโรงเรียนไม่ใช่เหรอ

ล่าสุดครับในทันสายสุจิตนะฮะ
ท่านศึกษาธิการจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ
เปิดเผยบอกว่าได้ประสานไปยัง

ให้ตั้งคณะกรรมการสอบสวนโดยเร่งด่วน
วันนี้เชิญท่านภูมิในการโรงเรียนคนดังกล่าวนะครับมาสอบถาม
แล้วก็ลงพื้นที่ไปหาข้อมูลอย่างรอบด้านเลย
ส่วนกรณีการกดดันจากชาวบ้านให้ท่านผอออกจากพื้นที่ไปเลย
ท่านบอกเดี๋ยวใจเย็นต้องรอผลการสอบสวนก่อน
เพราะว่าต้องให้ความเป็นธรรมแก่ทุกฝ่าย
ขณะที่เจ้าหน้าที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย
แล้วก็บ้านพักเด็กจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริง

ขณะที่ครูในโรงเรียนนะครับ ไม่ไม่ไม่ไม่ให้ข่าวไม่ให้ข่าว

สังกัดคือที่ไหนอะก็คือ การประถมประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตสามไง
แต่ว่าล่าสุดครับคุณผู้ชมครับรายงานข่าวเพิ่งเข้ามาเมื่อสักครู่
แม่ของเด็กหญิงปห้าเปิดเผยบอกว่า
ไกลเกลี่ยกันแล้วนะไกลเกลี่ยยังไงล่ะแม่
คือมีการจ่ายค่าเสียหายตามที่เธอเรียกไปหนึ่งหมื่นบาท
ดังนั้นทุกอย่างจบแม่บอกแม่ไม่ติดใจแล้ว
เพราะว่าจริงเนี่ยก็เหมือนญาติกันเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน
แต่เสียใจจริงที่มันเกิดข่าวแบบนี้ขึ้นครับ